เมื่อวานนี้นะคะเสร็จสิ้นลงไปแล้วสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมามีนโยบายสำคัญจากหลายกระทรวงได้รับมติให้ผ่านไป ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขแบบก่อสร้างรถไฟทางคู่เพื่อที่จะยกระดับเหนือพื้นดินขึ้นมา
เขาบอกว่าจุดนี้สร้างผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่สองฝั่งนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือการอนุมัติร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน
ระยะที่หนึ่งก่อนนะคะที่อนุมัติก็คือเส้นทางเต็มกรุงเทพหนองคาย
อนุมัติระยะแรกก่อนก็คือกรุงเทพนครราชสีมาและอีกหนึ่งอย่างที่อนุมัติไปเมื่อวาน
งบประมาณในการบริหารจัดการน้ำติดตามทั้งหมดจากรายงานค่ะ
เสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ครั้งที่ สาม
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม
ซึ่งครั้งนี้เลือกพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างจังหวัดนครราชสีมา
เพราะเล็งเห็นว่าเป็นพื้นที่สำคัญของการพัฒนาขับเคลื่อนประเทศ
การมาครั้งนี้เรียกได้ว่าเข้าถึงประชาชนและทุกภาคส่วน
เพราะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกคนลงไปรับฟังปัญหาด้วยตนเอง
เพื่อรับกลับมาขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม อันนี้อยากจะกล่าวขอบคุณนะ แล้วก็ดีใจที่ได้มานะ
หรอกเพราะไม่ได้หวังว่าจะสนับสนุนผมหรือไม่สนับสนุนผม ผมหวังแต่เพียงว่าผมจะทำอะไรให้กับเขานะอันนั้นคือสิ่งที่ผมคาดหวัง ผมเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศใช่ไหม นะผมมีหน้าที่ในการทำงานให้กับเขาทำงานให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ตั้งแต่เข้ามารับหน้าที่ตรงนี้นะครับ
และการมาครั้งนี้ก็ไม่ทำให้คนโคราชผิดหวัง
เพราะคลมอนุมัติงบประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท
แก้ไขแบบก่อสร้างรถไฟทางคู่เพื่อยกระดับเหนือพื้นดิน
ช่วงผ่านตัวเมืองโคราชระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร
แก้ปัญหาการจราจรติดขัดตามข้อเรียกร้องของคนในพื้นที่
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่า
การเห็นชอบโครงการดังกล่าวเป็นไปด้วยเหตุผลและความจำเป็น
คุณรู้ไหมว่ายกไปเนี่ยสองพันหกร้อยล้านเนี่ยนะ
มันมีอีกกี่เส้นที่จะต้องทำแบบนี้อีกมีอีกกี่เส้น
ถ้าระยะทางใกล้ๆกันก็อีกทีสองพันหก สองพันหกทุกเส้นนั่นแหละ มันก็ต้องไปดูตรงอื่นอีกมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะ
ให้ของโคราชแล้วเดี๋ยวที่อื่นเขาขอขึ้นมาแล้วผมไม่ให้เขาเหรอ
ผมถือว่าให้ด้วยเหตุด้วยผล
เพราะถ้าเรามองว่าเรายกเส้นทางทั้งเส้นนะขึ้นเป็นหลายหมื่นล้าน

ท่านก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ว่ามันควรจะเพียงพอแค่ไหนอย่างไร
ชนจะเรียกร้องแค่ไหนพอไหมแค่นี้ได้ไหม
เอาอย่างเกิดมาก่อนได้ไหมวันหน้าทำมันดีขึ้นปั๊บ
มันขยับเมืองขยายเมืองออกไปไม่มองอย่างนั้นเหรอ

แล้วมันจะต้องแบ่งแยกเมืองอยู่มันต้องขยายเมืองออกไปข้างนอกอยู่แล้ว
ไม่เพียงเท่านั้นยังอนุมัติงบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาท
พัฒนาลุ่มน้ำในพื้นที่ภาคอีสาน ครอบคลุม สิบแปด จังหวัด
เน้นการก่อสร้างแก้มลิง ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำ ผนังกั้นน้ำ
ฟื้นฟูแหล่งน้ำ และปรับปรุงเส้นทางการระบายน้ำ
รวมทั้งยังเห็นชอบให้กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน
และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เสนอแผนโครงการที่มีความจำเป็น
ในการเพิ่มการกักเก็บน้ำ แปด จังหวัดภาคอีสาน
ในวงเงินปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด โครงการ
วงเงิน แปดพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งจะเพิ่มเนื้อที่เก็บกักน้ำในภาคอีสาน
ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ตามแผนบริหารจัดการน้ำระยะที่สอง
ของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบ

ขออนุมัติร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูง
ไทยจีน เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา
ฉบับที่ สองจุดหนึ่ง งานจ้างออกแบบรายละเอียด

วงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ล้านบาท
และฉบับที่ สองจุดสอง การคุมงานก่อสร้าง
รวมทั้งอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่าย
เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น
วงเงิน สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหาย
จากน้ำท่วมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ

นายกรัฐมนตรียังสร้างสีสันและความเป็นกันเอง

พร้อมบอกให้สื่อเดินทางกลับอย่างปลอดภัย รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน